เจาะลึกประเด็นร้อนวันนี้นะคะพาไปดูคดีฆ่ากันกลางเมืองปากช่อง
จังหวัดนครราชศรีมาค่ะเมื่อหลานเขยบุกยิงน้าจนตายคาเปล
หลังเกิดเหตุนะคะตำรวจสามารถตามรวบตัวมือยิงเอาไว้ได้
ซึ่งเจ้าตัวให้การรับสารภาพค่ะบอกว่าแค้นแล้วก็ฉุนที่น้าเนี่ย
มักจะขู่ฆ่ายกครัวและทุกครั้งที่มีประวัติเสพยาบ้า
ก็จะขู่ฆ่าเมียเป็นประจำสุดท้ายเลยชิงก่อเหตุเสียก่อนนะคะ
ปมหลังเรื่องนี้เกิดอะไรขึ้นไปเจาะลึกประเด็นร้อนจากรายงานค่ะ
ค่ำวันที่ ยี่สิบสี่ กรกฎาคมเกิดเหตุฆ่ากันในพื้นที่บ้านลำทองหลัง
ตำบลปากช่องอำเภอปากช่องนครราชศรีมาที่เกิดเหตุพบศพนายสมรบรรดาศักดิ์วัยห้าสิบเจ็ดปี
โดนยิงตายคาเปรย์สภาพหัวห้อยตกพื้นคว่ำหน้าค้างอยู่คาเปรย์
เลือดไหลนองพื้นคมกระสุนพุ่งเจาะกกหูขวา
พบหลักฐานสำคัญข้างเปรย์เขียนข้อความไว้ในจดหมายเป็นข้อความร่ำลา
ส่วนคนร้ายอาศัยความมืดหลบหนี ตำรวจสภปากช่องร่วมไปตรวจสอบ

วงจรปิดกลายเป็นหลักฐานสำคัญเพราะห่วงเวลานั้นไม่มีผู้ต้องสงสัยคนใดผ่านมาให้เป็นพิรุธทีมสืบโรงพักปากช่องจึงขยายผลอันนำไปสู่การควบคุมตัวนายดวงสิทธิ์รักสูงเนินหลานเขยผู้ตายซึ่งบ้านอยู่ใกล้กันมาเค้นสอบ
ตำรวจใช้ลูกล่อลูกชนอยู่ไม่นานนายดวงสิทธิ์จึงยอมเปิดปากสารภาพว่าเป็นคนยิงน้าชายตายคามือ
อ้างเหตุผลที่ต้องชิงลงมือก่อนเพราะถูกนายสมรขู่ฆ่ายกครัวตำรวจจึงพาไปค้นปืนที่ซ่อนไว้ก่อนนำมาทำแผน
ก่อนเกิดเหตุเขาและภรรยาชักชวนกันไปไหว้พระที่นครปฐม
ถูกนายสมรซึ่งคาดว่าน่าจะเมากัญชานอนอยู่บนเปรย์
ข่มขู่เมียให้ระวังจะตายทั้งกลม
ด้วยความโมโหจึงเดินไปหยิบปืนมาจ่อยิงเข้ากลางแสกหน้า
จากนั้นจึงพากันขับรถไปไหว้พระ
ยืนยันไม่มีใครอยากให้เกิดเหตุการณ์แบบนี้ขึ้น
แต่ทนไม่ไหวที่มาด่าทอและข่มขู่ภรรยาที่ตั้งท้องแปดเดือน
พี่สาวผู้ตายบอกเสียใจที่น้องชายต้องมาเสียชีวิต
ส่วนหลานเคยก็สงสารและเข้าใจเพราะเขาห่วงภรรยามาก
ที่ผ่านมาเขาเคยมีปากเสียงกันบ่อยครั้ง

ใส่ขู่ฆ่าแถมมีประวัติเสพยา
ตำรวจแจ้งข้อหาฆ่าคนตายโดยเจตนา
ศพของสมรญาตินำไปประกอบพิธีทางศาสนา
เป็นคดีที่เกี่ยวข้องกับยาเสพติดอีกจนได้
ข่าวไทยรัฐทีวี รายงาน